ประชาอุทิศสิบเก้ากรุงเทพมหานครคุณผู้ชม
แตกตื่นกันใหญ่เลยคนงานเข้าไปปรับหน้าดินบริเวณตรงนั้น
แต่ไปพบกับดงของงูค่ะ
นี่มันกรุงเทพมหานครคุณ
ตำรวจต้องมาแล้วเจองูตำรวจมาด้วยคราวนี้
เข้าช่วยเหลือชาวบ้านในซอยประชาอุทิศสิบเก้า
ยังต้องมาเลยดู โอ้โหมามาหมดเลยเขามาจับงูเหลือมขนาดใหญ่ทั้งหมดสามตัว
แต่ละตัวบอกเลยความยาวไม่ต่ำกว่าสามเมตร ใหญ่นะ
ยาวด้วยใหญ่ยาวต่อกันเป็นสิบเมตรเลยอะสามตัว

มันหลายตัวอยากต่อกันคืออย่างนี้
พื้นที่ตรงนี้ค่ะอยู่ระหว่างการกำลังปรับหน้าดิน
แล้วก็ทำให้การแบบจับงูเนี่ยเต็มไปด้วยความยากลำบาก
คุณดูพื้นที่อะคุณดู จะไปเจอยังไงอะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบางคนถูกงูเหลือมรัดแขนด้วยนะ

เพื่อนกู้ภัยต้องมาช่วยกันช่วยกันแงะช่วยกันแกะงูเหลือมออกจากแขน
ชาวบ้านที่ไปดูก็โอ๊ยส่งกำลังใจไปลุ้นด้วย

ไปสอบถามคุณสุธามาศอินนาคุณดูหวาเสียว
คุณสุธามาศอายุยี่สิบเก้าปีชาวบ้านในพื้นที่
เขาเป็นคนแจ้งกับตำรวจให้กู้ภัยเข้าช่วยเหลือหน่อย
มาปรับนี่กว่าจะจับได้คุณดูปรับหน้าดิน
แล้วจากนั้นไม่นานคนงานออกมาแจ้งว่าเจองูเยอะมาก

จากการตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ทราบว่าบริเวณตรงนี้เคยเป็นกองขยะมาก่อนไงคุณ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาจับงูเหลือมออกมาได้
อย่างที่บอกความยาวสามเมตร
ตอนแรกบอกสามตัวไม่ใช่นะ

งูเหลือมสามเมตรสี่ตัว
แล้วมีงูเขียวหางไหม้อีกหนึ่งตัว
แล้วยังมีงูอีกหลายชนิดรวมแล้วไม่ต่ำกว่าสิบตัว

โอ้โหขนลุกเลยมันซ่อนอยู่บริเวณตรงนี้คุณ
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาไม่แตกตื่นกันหมดเหรอ

เจ้าหน้าที่เขาต้องรอให้คนงานขับรถแบ็คโฮ

คุณดูตัวดิคุณดู

นี่ คุณดูสองไม้สองมือ โอ้ยนี่อีกตัวนึง
โอ้โห จับแล้วคิดว่าหมดจับแล้วคิดว่าหมดมาใหม่อะ
กระสอบนี้โยนทิ้งเลยใส่ไม่พอแล้ว

โอ้โหแล้วแต่ละตัวต้องจับมาทีละตัวแล้วใส่กระสอบ เหงือกกันเลยเนี่ย

มาสวดไล่งู ไม่ใช่งูไม่ใช่ผี
คืออย่างนี้ก็ต้องจับใส่กระสอบแยกกันไปแยกกันไป

ในที่ที่มันห่างไกลบ้านเรือน
ใช้คำว่าเป็นที่ชุมชนแล้วหมู่บ้านคน

อ้าวคุณเห็นกำแพงบ้านหลังนั้นไหม

ข้างกันเจองูเยอะขนาดนี้

คาดว่ากู้ภัยน่าจะต้องมาที่นี่อีก
ถึงสาม วัน กู้ภัยอาจจะต้องดักรอตรงนี้

อะ ยังไงก็แจ้งกู้ภัยแล้วกัน
ถ้าเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอแบบนี้นะคะ